น้ำใจคนไทยไหลหลั่งกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ยิ่งเกิดเหตุการณ์สถานการณ์ไม่ปกติแบบนี้ในบ้านในเมืองเรา
ระบาดแบบนี้น้ำใจคนไทยส่งต่อกันเยอะเลยค่ะ
ยิ่งอย่างพวกศิลปินดารานางเอกนางฟ้าตัวจริงค่ะ
เบลล่ารานีเธอเห็นแล้วไม่อยู่เฉยนะคะ
ร่วมบริจาคสมทบทุนให้กับหน่วยงานแล้วก็มูลนิธิต่างค่ะ
คือเมื่อเย็นวานนี้เราเพิ่งรายงานไปเอง
ว่าเธอร่วมบริจาคเงินห้าแสนบาทนะคะ

คือหมอกล้องสรวิทย์เป็นคนโพสต์นะคะ
ร่ายยาวบอกมาเลยว่าเบลล่าคือนางฟ้าชัด

ยังบริจาคเงินให้อีกสี่ที่นะคะ

ต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า
นั่นก็คือที่สิริราชมูลนิธิ

และที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ซึ่งเธอเองก็ถือว่าเป็นสิทธิ์เก่าด้วย
เบลล่าเนี่ยจบปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทที่มธรรมศาสตร์นะฮะ
ร่วมกันกับที่มูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎ

รวมแล้วเป็นเงินทั้งสิ้นสองล้านห้าแสนบาทเลยนะคะ
แฟนที่ทราบข่าวนี้จากไอจีหมอกล้องก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญ
แล้วก็ชื่นชมเบลล่านางฟ้าเดินดินเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
เอาจริงที่นำเสนอข่าวแบบนี้คุณผู้ชม
ไม่ได้จะให้มาบอกมากล่าวมาวัดมาเปรียบเทียบกันว่า
ใครให้มากกว่าใครให้น้อยกว่า
แต่อยากจะให้เห็นถึงน้ำใจของศิลปินดารา
หรือว่าคนไทยทุกคนที่ตอนนี้ร่วมด้วยช่วยกัน
แต่ที่สำคัญมากกว่าการบริจาคนั่นก็คือการดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยแล้วก็แน่นอนอย่างที่บอกไปว่า

ถ้าเกิดว่าใครมีเหตุจำเป็นที่จะต้องออกมาทำงานจริงก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ
ให้มีความปลอดภัยไม่ใช่แค่ตัวเองปลอดภัยนะ

เราสองคนอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมกันทั้งวันนะคะ